แม้ว่าดรวัญชัยที่ตกเป็นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนร่วมงาน
เสียชีวิตสองศพจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าในทางคดีตำรวจบอกว่าก็ยังคงต้องดำเนินการตามปกติ
หลังจากนี้ก็จะสรุปสำนวนคดีส่งให้อายการสั่งไม่ฟ้อง
ส่วนวันนี้ญาติของดรวัญชัยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เพื่อไปรับศพขณะที่ก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวนะคะ
นายสุภาชัยพันเกาะเลิ้งญาติของดรวัญชัยดนัยตโมนุษย์
อาจารย์ประจำวิทยาลัยการฝึกหัดครูสาขาบริหารการศึกษาหลักสูตรปริญญาโท
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครที่ก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิต
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสะพานควาย
เดินทางมาติดต่อขอรับศพของดรวัญชัย
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางคลองสี่ย่านลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งนายสุภาชัยและบุคคลใกล้ชิดดรวัญชัย
ต่างไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าไม่พอใจการทำหน้าที่ของสื่อ
ในการนำเสนอข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้ก็เกือบที่จะปะทะคารมกับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว
แต่ว่าเหตุการณ์โดยรวมนั้นเป็นไปตามปกติ
เมื่อสื่อมวลชนต่างถอยห่างจากกลุ่มญาติค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยผลการชนะสูตรว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากกระสุนทำลายสมอง
ขณะที่ตามร่างกายมีบาดแผลถลอกเล็กน้อยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีกรณีที่ดรวัญชัย
ตกเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิต
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีเจริญศรีสะสะลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองระบุว่า
ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีไปตามปกติก่อน
ก่อนที่จะมีความเห็นสรุปสำนวนคดี
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบเก้า
ที่คดีความต้องระงับไป
เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นเสียชีวิต
ส่งให้พนักงานอายการพิจารณาสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะดรวัญชัยได้ก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตสองคน
บริเวณชั้นห้าของอาคารพุทธวิชาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะขับรถยนต์ส่วนตัวหลบหนี
จนกระทั่งชุดสืบสวนของกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามแกะรอยจนพบว่า
ดรวัญชัยเข้าเปิดห้องพักที่โรงแรมย่านสะพานควาย
ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

ตำรวจจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมญาติ
แล้วก็ญาติญาติไม่เป็นผลนะคะเมื่อดร.วันชัยกลับใช้ปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตรซึ่งเป็นกระบอกเดียวกันกับที่ใช้สังหารเพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิตค่ะยิงตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าญาติ
และตำรวจชุดเจรจาเมื่อช่วงเย็นวันนี้